ขวัญกันบ้างดีกว่า พูดแล้วขนลุกเลยอะ ข้อความไลน์ครับ
มันเด้งมาครับแต่เรื่องของเรื่องเขาคาดว่ามันไม่ได้มาจากคน
เอ้ยใครล่ะคุณ เขาบอกว่าเป็นข้อความไลน์ของผีครับ
อ้าวคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะครับถูกโพสต์ลงในติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่านนทการ
ก็เลยต้องไปถามเจ้าของเขาก็คือคุณนนทการปานมิ่ง

แกเล่าให้ฟังว่าคุณวินัยสารินหรือว่าคุณยศ
เรียกสั้นแล้วกันพี่ชายของคุณนนทการนี่แหละ
เขาไปดื่มสังสรรค์มาอยู่แถวสวนหลังบ้านพอจะกลับบ้านนี่เกิดเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
โอ้โหเรื่องของเรื่องน่ะตัวพี่ชายที่ว่าเมาอะนะยืนแบบตาโตจ้องเลยแล้วพูดคำว่า
กูจะตายใส่หน้าคุณนนท์เขา เฮ้ยตอนทำไมล่ะ
คุณนนท์เขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรคิดว่าคุณยศพี่ชายเนี่ยอาจจะเมาก็ได้
แต่อย่างนี้ช่วงเวลาสักสามทุ่มสี่สิบสี่เกือบจะสี่ทุ่ม
คุณยศตัวพี่ชายเนี่ยส่งข้อความมาหาคุณนนท์บอกจะตายจะตายอีกแล้ว

ทุกคนในบ้านตกใจมากเชื่อว่าเป็นอาการของผีเข้าหรือว่าผีมาทำร้าย คุณนนท์กับพี่เขยจึง แล้วทำยังไงล่ะคะ
ไปนิมนต์หลวงพ่อมาสวดไล่สิ่งไม่ดีออกไป พร้อมกับ อืม
รดน้ำมนต์โอ้โห เท่านั้นแหละถึงอาการจะสงบลงไปได้

หลังจากหลวงตาทำพิธีเสร็จนะครับหลวงตาบอกว่า
อืมมันน่าจะเป็นเจ้าที่นะที่คุ้มครองอยู่ที่สวนแห่งนั้น
แล้วที่คุณยศมีอาการแบบนี้
ก็บอกว่า ไปดื่มสังสรรค์มาเนี่ย
รบกวนเจ้าที่แถวนั้นหรือเปล่า
ใช่ที่เขาบอกว่าไปกินปาร์ตี้สังสรรค์กันหลังบ้านไง
อะไรแบบนั้นน่ะนี่ไงเจ้าที่เขาก็เลยมาเตือน
โอ้โหพอคุณยศมีสติแล้ว

ส่งข้อความมาติ๊งมาหาน้องชายเนี่ย

คุณยศบอกว่า เฮ้ยนี่ก็เอาให้ดู ว่า
บอกว่าข้อความที่คุณยศส่งมาเนี่ยเฮ้ยมันหายไปแล้ว

กันนาทีเดียวแต่มันไม่มีข้อความที่เหมือนกัน
ใช่มันแปลกเพราะว่าเวลาเราส่งข้อความให้ใคร

ถ้าหากเรากดลบมันจะบอกเลยว่าข้อความนี้ถูกลบ
เออมันจะขึ้นว่ายกเลิกข้อความ

แล้วก็งงเอาแล้วสรุปแล้วใครเป็นคนส่งล่ะงั้นอะ

เขาก็เลยมองว่านี่แหละคือเหตุการณ์
ข้อความผีหรือว่าผีส่งไลน์ส่งแมสเซนเจอร์
โอ้โหเดี๋ยวนี้ผีทันสมัยนะ

แต่แบบถ้าเจออย่างนี้ก็ไม่เอานะคุณชนะ

ก็น่ากลัวเหมือนกันเพื่อนผมก็เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้

มีข้อความไลน์เนี่ยเด้งมาเลย
บอกว่าคืนนี้เจอกันที่เดิมนะคะ

ตาย ค่ะดิฉันก็เชื่อว่า
คุณก็คงเอาตัวรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้
ไม่ใช่ผมบอกว่าเป็นเหตุการณ์ของเพื่อนผม
คุณเล่าเหมือนตัวเองเลยเดี๋ยวฉันต้องขออภัยจริงที่เข้าใจผิดอะ